หนึ่งบรรยากาศนะครับเทนนิสรายการส่งท้ายปี
ก็เป็นรายการการแข่งขันที่จัดขึ้น
ดึงมือวางระดับโลกนะครับมาร่วมในการแข่งขันที่สำคัญ
ก็คือขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยเรื่องของอาหาร
ซึ่งครั้งนี้ได้เจ๊ไฝมาช่วย

ก็เป็นภาพบรรยากาศที่น่าจะแฮปปี้กันทุกฝ่ายนะครับ
เพราะว่าอยู่ในช่วงกำลังฮอตฮิตพอดีครับ
สำหรับเซเลปท่านนี้นะครับ สามสุดยอดนักเทนนิสหญิงของโลกนะครับ
ทั้งซิมาน่าฮาเลปมือหนึ่งจากโรมาเนียเยเลน่าออสตาเพนโกนะครับ
กับการทำอาหารเลยครับเมนูไข่เจียวปูแล้วก็ต้ม
ยำกุ้งครับโดยเจ๊ไฝนะครับหรือว่านางสุพิญญา จันสุตะ
นะครับเจ้าของร้านอาหารดังย่านประตูผี
ที่ได้รับมิชลินสตาร์ระดับหนึ่งดาวนะครับ
การันตีความอร่อยที่ร้านอาหารทั่วโลกให้การยอมรับคอยเทรนด์ให้เลยนะครับ
โดยสามนักเทนนิสสาวก็เตรียมจะลงแข่งขันนะครับ
ในรายการพิเศษที่หัวหินครับวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้
ก็บอกในธรรมนองเดียวกันนะครับว่าตื่นเต้นกับการเดินทางมาที่ไทยครั้งนี้

เพิ่งจะเดินทางมาเป็นครั้งแรกก็ชื่นชมความสวยงามของชายหาดหัวหิน
รวมถึงการได้ทำอาหารไทยที่เจ้าตัวนั้นตื่นเต้นเป็นพิเศษด้วยนะครับ
จากนั้นครับในช่วงค่ำนายสุวัสดิลิปตาพันลบครับ
ในฐานะประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
ก็แถลงข่าวความพร้อมในรายการนี้นะครับ
บอกว่า ซิมานาฮาเลฟเยเลน่าออสตาเพนโกโจฮาน่าคอนต้า
แล้วก็แคโรเรน่าพริสโกว่าที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะครับ
ร่วมในการพูดคุยด้วยโดยมีพระดอนศรีชาพันธ์และแทมมารีธนสุการ
ร่วมพูดคุยทั้งสี่คนบนเวทีก็เป็นพิธีกรอยู่แล้วนะครับ
สำหรับการแข่งขันที่จะมีขึ้นในวันนี้นะครับ
จะเริ่มเวลาหกโมงเย็นที่สนามทรูอารีน่าหัวหินครับ
คู่แรกฮาเลฟเจอคอนต้าแล้วก็คู่สองเนี่ยพริสโควาเจอกับออสตาเพนโกผู้ชนะก็จะเข้าไปชิง
เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดชลบุรีครับก็พูดถึงความพร้อมก่อนการแข่งขัน
วันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
รายการนี้ก็จะนำเอานักกอล์ฟนะครับหกสิบอันดับแรก
โดยให้มีการตัดตัวแล้วก็ชิงเงินรางวัลประมาณนะครับ สิบแปด ล้านบาทพร้อมกับคะแนนสะสมอันดับโลกด้วยครับ